อย่างแรกดิฉันขอเสิร์ฟกล้วยก่อนเลยดีกว่า

กล้วยมาแล้วงานถนัดของหลายคนชอบกินกล้วย
ทุกบ้านต้องมีตามรั้วบ้าน
แต่บ้านไหนที่มีกล้วยแล้วมันงอกออกมากลางลำต้นเนี่ย
มันแปลกเพราะมันไม่ได้มีแทบทุกบ้านค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่พากันไปเลยค่ะที่บ้านเลขที่หกทับหนึ่งหมู่เจ็ดตำบลไผ่ดำพัฒนา
อำเภอวิเศษชายชาญที่อ่างทองพี่นิว

กับความแปลกประหลาดของกล้วยสองต้น

ส่องไปส่องมาเอ๊ะมันโดนตัดขาดสองท่อน
แล้วก็ด้านออกปลีมีเครือออกมากลางลำต้นที่ถูกตัดขาด

ซึ่งปกติเนี่ยกล้วยเนี่ยตัดไปแล้วมันก็จะงอกออกมาเป็น
เป็นหน่อก่อนไม่ได้ออกมาเป็นปลีแบบนี้นะคะ
มีเครือกล้วยโผล่ออกมานับไปนับมาคุณแม่ค่ะ

บอกว่าแม่ของเธอปลูกต้นกล้วยน้ำว้าเอาไว้
สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ตัดกล้วยออกไปสองต้น
เพื่อปรับภูมิทัศน์ในการตั้งสารพระภูมิเจ้าที่
เล็งมาแล้วทำเลนี้เจ้าที่บอกจะอยู่ตรงนี้
ต้นแรกเนี่ยเห็นว่าได้ทำการตัดขาดออกเป็นสองท่อน
และอีกหนึ่งต้นทำการตัดออกครึ่งต้นค่ะ

เอาไปใช้ทำพิธียกสารพระภูมิเจ้าที่
คือต้นกล้วยมันมีประโยชน์ตั้งแต่ใบยันรากเลยนะ

ก็เลยวางท่อนต้นกล้วยที่ตัดขาทั้งต้น

อยู่ตรงหน้าสารพระภูมิเจ้าที่นี่แหละค่ะ

ปลีกล้วยนะคะแล้วก็เครือกล้วยโผล่ออกมาแบบนี้
เรียบร้อยค่ะก่อนจะเอาไปทำกล้วยบวชชีทาแป้งซะก่อนนะฮะ

ไปฟังเสียงลูกสาวเล่าถึงความแปลกประหลาดนี้หน่อยจ้า
มีเป็นเป็นตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรต้นกล้วยอะเนาะโผล่ขึ้นมามีปีมีตัวเนี้ยตัวหวีอะค่ะขึ้นมาตัวกล้วยขึ้นมาก็งวดก่อนก็ เป็น
เลขที่บ้านเลขที่น้าก็คือบ้านเลขที่เจ็ดทับหนึ่งแล้วก็มาต้นต้นนี้อีกตัดตัดตัวต้นแล้วก็มีงอกออกมาอีกเหมือนกันแล้วคราวนี้ตัดโคนก็ค่อยๆงอกออกมาค่ะ
แม่ก็เลยซื้อเป็นบ้านเลขที่บ้านเลขที่หกทับหนึ่ง
ก็ถูกมานิดหน่อยอะค่ะ อื้อหือ
ลกไม่แปลกไม่รู้อย่างที่บอกไปนะคุณแม่ค่ะ

ถูกมาซ้อนสองดีไม่ซ้อนสามตำรวจจับนะจ๊ะ
ทางด้านคุณแม่เขาเชื่อว่ากล้วยประหลาดที่อยู่บริเวณสารพระภูมิเนี่ย
เจ้าที่นี่แหละมาให้โชคให้ลาบนั่นเองนะจ๊ะ
ฟังหูไว้หูเรื่องแบบนี้นะคะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะคะ
ใครชมเจอเลขเด็ดเลขโดนก็ส่องส่งมาบอกกันบ้างในไลน์นะจ๊ะ

ของดีของเด็ดของแปลกก็ต้องบอกกันแบบนี้เล่าสู่กันฟัง
ใครที่จะไปแวะเวียนไปที่บ้านพี่เขาไปดูให้เห็นกับหูกับตาก็คงไม่ว่าอะไรกันนะ